อีกเรื่องหนึ่งเราเดี๋ยวเราพยายามจะโทรหา

โทรหาใครคะ เมื่อกี้ฉันโทรไปปุ๊บกลายเป็นแตงโมหญิงอะ

แฟนฝ่ายหญิงก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็น

มันมีบางอันที่เขียนมาแบบเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่าอย่างนี้

ยังไม่น่าน่าเบื่อกันขนาดนั้น

หมายถึงว่าโมมันก็จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง

คือตลอดระยะเวลาตั้งแต่มีข่าวเลิกกันเนี่ย

เป็นยังไงก็คือพอรู้มาบ้างสักระยะหนึ่งแล้ว

ก็คุยกันบอกพี่ผมก็เลิกมาสักระยะหนึ่งจน

แองจี้ทำอยู่

แล้วก็แบบคนพูดกันเมาส์มอยอะไรอย่างนี้

ตัวโหขอผู้หญิงแต่งงานคุกเข่า

คุณโมผิวอ่อน คุณโมคุณโมเขายังไงคะเนี่ย

กล้าน โอ้โหแต่ผิวคุณนี่เหี่ยวย่นแตงโม
นี่มีคนมาถามหนูด้วยอะ ว่า

ทำเลียนแบบพี่มด ถ้าเกิดหนูเดินเข้าไปบอกว่าเอาเหมือนพี่มดดำเขาจะจัด เขาจะจัดให้เลย จัดเต็มโอ้ใช่ อย่างมดดำ

อย่างพี่ไปคลินิกนี่คือครึ่งวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
คืออย่างนี้คือจริงแล้วเนี่ยข่าวที่หลุดออกมา
เนื่องจากที่เขาพูดกันนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าจริงแล้วแฟนของคุณแตงโมเนี่ยก็เป็น
แอร์ ไปพูดให้เพื่อนฟัง ถูกแล้วไปพูดให้เพื่อนฟัง

อย่างนั้นว่าคุณแตงโมแบบว่าเหมือนแบบมาถึงจุดหนึ่งแล้ว
ซึ่งก็อย่างแตงโมก็ออกมาพูดที่คนออกมาด่ากันเนี่ย

ถ้าสมมุติอยากจะได้แฟนขับรถรับส่งสนามบิน

แต่อันนั้นน่ะคือมันไปออกในรายการรายการหนึ่ง

คืออันนั้นน่าจะเป็นความสนุกสนานมากกว่าความบันเทิง

คือนางก็ยอมรับว่าใช้ชีวิตอยู่คู่กันเนี่ย

แยกกันมาอยู่สักระยะอันนี้พูดในฐานะที่เมื่อวานเพิ่งคุยกับเขา

ผู้หญิงก็ยังอยู่บ้านแตงโมอยู่

ก็ยังอยู่แต่ถามว่าได้เจอกันปกติไหมไม่ได้เจอกัน

เนื่องจากแฟนรู้สึกบ้านจะอยู่ที่สระบุรี

ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็คงยังไม่ได้มีโอกาสเจอกัน
แล้วที่สำคัญไม่ได้จดทะเบียนกันด้วย

เพราะว่าก่อนแต่งงานเคยไปดูหมอดู
เสร็จแล้วหมอดูก็บอกว่าแต่งไปทำไม

แล้วหมอดูก็พูดอีกว่าไม่นานหรอก
เอ้า แต่ก็เขาก็อยากแต่งอยู่ดี มายู

พี่ช้างพี่ช้างนั่นแหละเป็นคนดูมันหรือเปล่า
เราบอกเลยว่าวันนี้จริงอาจารย์ช้างมานะคะ

พี่ช้างนี่แหละเป็นคนดูมันว่ายังไงก็เลิก
อาจารย์ช้างไม่ใช่บุโกะนะฮะอย่ามองผิดนะ

ไม่ได้ดูอันนี้เรื่องคนเขาเลิกกันไม่เกี่ยวกับผม
ใช่ตอนนั้นพี่เช้าเป็นคนเตือนว่าอย่าจดทะเบียนอะไรมัน
จำไม่ได้แล้วเขาเคยมาปรึกษาเรื่อง
แต่ว่าแตงโมเขามีแฟนมาหลายคนแล้วนะก่อนนั้นนะ

เพราะว่าคนที่ดูให้แตงโมตลอดก็คือหมอช้าง
แล้วเคยรู้สึกพี่ช้างเนี่ยเราจะเคยบอกว่าอย่าเพิ่งแต่ง
คุณมดดำนี่คุณเกิดปีชงของแท้นะ

ในที่สุดแตงโมเนี่ยก็เปิดใจแล้ว
เนื่องจากปัญหาความไม่เข้าใจกันในชีวิตคู่
ก่อนหน้านี้พยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างมาดีขึ้น
สุดท้ายนะฮะก็มันไม่ดีขึ้น

แล้วก็เสียใจแต่ไม่อยากลงรายละเอียดมากนัก

ส่วนข่าวลือต่างที่ว่าทะเลาะกันหรือมีปัญหามือที่สาม

เราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันและไม่มีปัญหามือที่สามด้วย
กำลังพยายามโทรหาแตงโมอยู่ใจเย็น